เนื่องกันเลยนะครับความเคลื่อนไหวของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ผู้หญิงชาวอ่างทองอายุ ยี่สิบสาม ปี เธอไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะ
ค่ะ คือครอบครัวบอกว่าเธอแพ้นะแล้วก็เอาส่งเข้าโรงพยาบาล
สุดท้ายเธอเสียชีวิตครับคุณผู้ชม อายุยังน้อยอยู่เลยนะคะ
นี่คือการที่ครอบครัวเนี่ยตั้งศพของนางสาวอมรรัตน์แพรเขียว
หรือว่าน้องเมย์น้องเมย์อายุยี่สิบสามปีครับ ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดดอนกลาง
ตำบลราชพัฒนาอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองฮะ
นางสาววันเพ็ญแพร่เขียวคนนี้เป็นพี่สาวของน้องเมย์เล่าบอกว่าน้องเมย์เนี่ยนะ
น้องเมย์ไปครับไปฉีดวัคซีนเมื่อเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเมษายนขออภัยฮะ

นอนพักผ่อนเสร็จก็ไปทำงานตามปกติ
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง เมษายนคือวันรุ่งขึ้น
แต่วันนั้นเองช่วงบ่ายคุณผู้ชมครับเกิดอะไรขึ้น
เธอมีอาการน้องเมย์มีอาการอาเจียนฮะเวียนหัว
เธอก็เลยขอลางานนะครับ
แล้วก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดปฐุมธานี
โดยน้องเมย์แจ้งกับโรงพยาบาลว่าแพ้คอลลาเจน
คือตอนที่โรงพยาบาลเราเข้าไปหาหมอเนี่ย
เขาซักประวัติเบื้องต้นคุณโรสลินคุณแพ้ยาอะไรไหม
คุณทัศนัยคุณแพ้ยาอะไรไหมหรือแพ้อะไรไหม

แต่ต่อมาแฟนนุ่มจึงแจ้งกับโรงพยาบาลเพิ่มเติมว่า
กลับมาเขาก็ไปทำงานปกติอีกวันหนึ่งแล้ว
พอดีมีอาการไม่ดี อ้วกอาเจียนแล้วก็เหมือนปวดหัวเวียนหัวเขาก็ลางาน ไปโรงพยาบาลเองแล้วพอเขาไปก็คือแบบให้น้ำเกลืออะไรปกติเขายังโทรมาหาแฟนว่าให้น้ำเกลือเสร็จแล้วก็จะ
กลับบ้านแฟนก็เลยไปรับ ตอนแรกเขาก็ติดต่อติดต่อกันได้ พอสักพักหนึ่งเหมือนให้น้ำเกลือเสร็จจะจะไปรับอะไรอย่างเงี้ย ก็ติดต่อไม่ได้แล้ว
รู้อีกทีก็คือตอนเช้าเกือบหกโมงอะค่ะ
คือโทรมาบอกว่าหัวใจเขาหยุดเต้นไปแล้ว
ขณะที่คุณแม่สังวานพวงทองแม่ของน้องเมย์นะครับ
เล่าบอกว่าคุณแม่ได้โทรคุยกับลูกสาวครั้งสุดท้าย
หลังจากลูกสาวไปลูกสาวไปฉีดวัคซีนเสร็จนะครับ
ก็กลับมาพักผ่อนที่ห้องอย่างที่ผมเล่าไป
ลูกสาวบอกว่าโอ้โหแม่มันปวดเมื่อยแขน

แล้วหลังจากนั้นคุณแม่ติดต่อลูกสาวไม่ได้อีกเลยครับ
มารู้อีกทีลูกสาวเสียชีวิตซะแล้ว
ซึ่งญาติเนี่ยเรียกร้องนะครับขอให้ตรวจสอบอีกครั้ง
ว่าน้องเมย์เสียชีวิตเพราะผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีน
หรือการแพ้คอลลาเจนหรือเกิดจากโรคประจำตัวกันแน่
ผมถามคุณผู้ชมถามน้องก๊อฟน้องปุ้ย
ในกรณีนี้ถ้าคุณเป็นญาติคุณเป็นพ่อเป็นแม่ของน้องเมย์เนี่ย
ถ้าโรงพยาบาลระบุสาเหตุการเสียชีวิตของน้องเมย์มาบอกว่า
หัวใจหยุดเต้น คุณสิ้นสงสัยไหม ไม่
คนตายต้องหัวใจหยุดเต้นครับ เออนี่แหละก๊อฟ นี่แหละ มันมันหยุดเต้นเพราะอะไรอะ
เราก็อยากรู้ว่าสาเหตุที่ญาติเราตายเนี่ยเพราะอะไร

คือมันยังไงคือทุกคนที่ตายเนี่ยหัวใจหยุดเต้นอยู่แล้วป่ะ
สาเหตุการตายคือหัวใจหยุดเต้นแล้วไม่หายใจตอบอย่างนี้เหรอ?
ใครจะตายแล้วหัวใจเต้นอยู่มันไม่มีหรอกถูกไหมฮะ
จะมีพิธีชาปนกิจน้องเมย์ในวันนี้
ขอแสดงความ เสียใจ กับครอบครัว ด้วย คือเคส แบบนี้เราไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก
กับการที่แบบได้วัคซีนไปปุ๊บแล้วไปทำให้เขาเสียชีวิต
คือต้องชี้แจงอธิบายให้เข้าใจว่ามันจะอาจจะเกิดขึ้นได้
คนที่มีกลุ่มเสี่ยงอย่างไรบ้าง
เขาจะได้ไม่ไปฉีดจะได้ไม่ต้องมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือข้อมูลคุณหมอสิริราชให้ข้อมูลน่าสนใจนะคะ
ว่าคนที่แพ้วัคซีนส่วนใหญ่จะเป็นคนที่กลุ่มคนที่แพ้อาหารทะเล